สวัสดีค่ะพบกับขวัญในไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์ค่ะอาทิตย์นี้นะคะเราบอกเลยว่ามีข่าวแซ่บมาพูดคุยมาเมาให้กันฟังค่ะเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยกว่าคุณเริ่มกันที่คุณแม่หมาออนภาค่ะ
ออกแนวเขียวหน่อยนะคะเป็นหางปลาเขียวเข้าไปค่ะ
โดยที่คุณแม่มานะคะคอมเมนต์ชุดราตียาวสีเขียวนี้ค่ะ
เผยหน้าอกหน้าใจไซส์มัธมานะคะของเอมมี่อมรวรรณ
ให้เราได้ชมกันในงานสุพรรณหงษ์ครั้งที่
ห้า พร้อมข้อความเด็ดเลย แม่ม้าไปวิจารณ์ว่า
ชุดเนี่ยมันคล้ายชุดหางเครื่องคุณ
ทางฝากเอมมี่ค่ะก็ไม่รอช้า
ว่าแบบนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับคำสอน
ในฐานะที่พี่ม้าเป็นผู้ใหญ่ในวงการ
ขอบคุณที่แนะนำนะคะแต่ถ้าจะด่าหนูก็ด่ามาเลยค่ะ
อย่ามาลามถึงฐานะเลยเพราะหนูต้องเลี้ยงดูลูก
หนูคิดว่าจะจบตั้งแต่ชุดพรมแดงดาราเดลี่แล้ว
แต่ไม่จบลามมาถึงพรมแดงสุพรรณหงษ์
มันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะแต่เรียบร้อยก็ผิด
ไม่ว่าหนูจะใส่ชุดอะไรหนูก็โดนด่า
แม้กระทั่งชุดยาวของซีเบตไทยแลนด์ก็โดนด่า
ว่าผ้าผูกต้นโพค่ะคุณ แหมค่อนข้างแรงทีเดียว อืม
พูดดูถูกคนอีกแล้วแถมมาดูถูกเรื่องฐานะอีก
เอมมี่มีลูกสองคนแต่เอมมี่โชคดีที่มีพี่ป๋องซีเบต
ตตาแล้วก็กรุณาเลยให้ชุดมาใส่ฟรี
หนูผิดตรงไหนคะหนูขอโทษที่หนูไม่มีปัญญาเช่าชุด
ขอโทษที่ต้องเอาเงินมาเช่าชุดนะคะมาเลี้ยงลูกทั้งสองคน
แต่หนูก็ยืนยันเลยค่ะว่าชุดที่พี่ป๋องชีเบตไทยแลนด์นั้นมีคุณค่าสำหรับหนู
แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับความตั้งใจของพี่ป๋องที่ให้ความเมตตาเอมมี่มาโดยตลอดค่ะ
แหมในครั้งนี้คุณค่ะโพสต์ไม่โพสต์เปล่านะคะ

แล้วภาพนี้ภาพสีดำนี้เป็นงานถ่ายแบบนะคะคุณ

แต่ว่าปัจจุบันล่าสุดนี้ใน ไอ จี ของคุณเอมมี่อมรวรรณนะคะ ได้ลบภาพไปแล้วค่ะทั้งสองรูปค่ะ
ดิฉันเข้าไปดูอยู่นะไม่มีแล้ว ใช่ได้ลบลงไปแล้ว

แต่งานนี้ค่ะใครบอกเลยว่าอยากจะให้หวังมีมีชามเกาเหลาชามโตนะคะ
ก็ต้องผิดหวังเลยค่ะเพราะว่าพิธีกรรุ่นใหญ่เนี่ย

ขอใช้ความสตรอง ความนิ่ง ความสงบสยบความเคลื่อนไหวค่ะ
ก็ชี้แจงผ่านรายการข่าวใส่ข่าวเบานะคะว่า
วิจารณ์ทั้งหมดไปเนี่ยก็เพราะความหวังดี

ค่ะ ในนั้นน่ะมันเป็น อันนี้หนูกราบขออนุญาตหนูอ่าน
ไม่ต้องกลัวเลยนะถ้าสมมุติว่างี่เง่านี่นะ
ไม่อยู่มา สามสี่สิบ ปีหรอก คุณแม่ถามจริงๆ คุณแม่โกรธไหม?
เหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเด็ก
จริงในตามหลักของวงการบันเทิงอะ
เราก็ควรจะให้เกียรติคนที่แบบว่า เคารพในตัว
แต่จริงเขาก็ออกมาชัดเจนว่าเขาก็เคารพนะ

ก็นี่จริงเนี่ยนะเอ็นดูนะเพราะว่าอยากให้แต่งตัวดี
เพราะเวลาวิจารณ์อะไรอย่างนี้ทุกครั้งนี่ก็จะบอกว่า
ควรจะแต่งตัวยังไงควรจะใช้ผ้าแบบไหน

แต่อันนี้จริงนะเพราะเราเวลาเราไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้
แล้วไปเจอคุณแม่ คุณแม่จะแนะนำอันนี้ดี อันนี้ดี
ดีเพราะอะไรบอกด้วยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้มีเหตุผล
เคลียร์กันไปแล้วค่ะ นะก็ไม่ มีอะไร ไม่ชอบก็ต้องแต่งตัวไม่ดีต่อไปเงี้ย เออ

ใช่แล้วคุณก็ที่บอกไปเนี่ยวิจารณ์ก็เพราะความหวังดี
มาเขาเรียกว่ามาจูบปากมามา ทำ เคลียร์กันมาเคลียร์ กัน
นั่นแหละคุณทางล่าสุดนะคะคุณเอมี่เนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวเหมือนกันนะคะว่า
หลายคนสงสัยทำไมทำไมต้องโกรธอะไรขนาดนั้นคุณก็แค่วิจารณ์ชุดนะ
แต่ว่าทีนี้เธอออกมาบอกแบบนี้ค่ะที่โกรธก็เขาดิฉันสรุปมาให้ฟังสามข้อ
ก็คือคุณม้าเนี่ยเขาใช้คำว่าขยะแขยง หนึ่ง
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ทำให้คุณเอมมี่เนี่ยขึ้น
ถูกต้องเธอบอกว่าเธอไม่ใช่ขยะของสังคมนะจะมาขยะได้ได้ยังไง
ประเด็นที่สองค่ะคือมาว่าถึงฐานะ
เพราะว่าพี่ม้าเนี่ยเคยพูดแล้วนะคะในรายการบอกว่า
ที่วิจารณ์นะนะบอกว่าพี่ม้าเคยใส่ชุดพรมแดงเนี่ย
ว่าต้องเดินพรมแดงต้องหรูต้องมีราคาแพง
นี่หมายถึงฐานะเธอเธอก็ต้องเอาสตางค์ไปเลี้ยงลูกเธอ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
ความยืดจอบอจบค่ะ จบปึ้งเคลียร์ประเด็นนี้